เหตุหนึ่งมอเตอร์ไซค์เสียหลัก
พุ่งชนเข้าร้านขายน้ำ

ส่วนคนขายร้านแบบนี้
มันต้องต้มน้ำร้อนไว้ตลอดเวลาใช่ไหมครับ

พุ่งซวกเข้าไปเลยนะฮะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายสามโมงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ
ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองฮะ

ไปคุยกับนางสาววันนาสว่างดี

ตอนเกิดเหตุเธอกำลังชงน้ำให้ลูกค้าอยู่เลยแต่จู่รถมอเตอร์ไซคันนี้เนี่ย
เสียหลักพุ่งมาชนเต็มเต็มแล้วถังน้ำร้อนมันเดือดเดือดอยู่ใช่ไหม
เกือบเต็มถังคว่ำลงมาน้ำร้อนกระเซ็นใส่ฮะเอวถึงขาอย่างที่ผมบอก
พอไปถึงโรงพยาบาลนะครับคุณหมอขออภัยนะฮะ
ต้องลอกหนังที่มันตายออกที่มันพองคุณผู้ชม
ลอกออกเป็นแผ่นเจ็บปวดปวดแสบปวดร้อน

ส่วนคู่กรณีคือนายสมบูรณ์แก่นสาอายุห้าสิบเจ็ดปี
คนขี่มอเตอร์ไซค์เขาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุครับ
ผู้สื่อข่าวถามคุณวันนาว่าเสียหายครั้งนี้เนี่ยมันกี่บาทยังไงที่
เธอก็บอกว่าสองหมื่นกว่าบาทแต่คิดว่าคงจะฟาดเคาะแหละ
เพราะคู่กรณีเขาก็เสียชีวิตไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ